คณะของในอำเภอด่านมะขามเตี้ยที่เข้าไปในอุทยานไซโยก
แล้วออกมาไปพบเรื่องของซากของหมีขอติดมาด้วย

เพราะตัวเขาเองยังคงให้การปฏิเสธอยู่
แต่ว่าจากการที่นำตัวไปตรวจสอบสอบประคำเนี่ย

เพราะว่าก็ถูกคุมตัวเอาไว้อยู่นะครับ
ตำรวจภูทรไซโยกนำตัวนายวัชราชัยสมีรักษ
หรือว่าประหลัดแมนนะฮะเป็นประหลัดฝ่ายป้องกัน
พร้อมพวก สิบเอ็ด คนออกมาจากห้องขัง
ที่สถานีตำรวจภูทรไซโยก
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของ ที่อุทยานเนี่ยนำรถออฟโรดทั้งหกคันไปเก็บไว้ที่สภ.ไซโยกเมื่อคืนที่ผ่านมา
หลัดแมนยังคงมีสีหน้าสีตาที่เคร่งเครียดตลอดเวลานะครับ
พันธบรวจเอกธานีสงวนจีนผู้กำกับการสพไซโยกเปิดเผยว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้สอบประคำผู้ต้องหาไปแล้ว สิบเอ็ด คนเสร็จเรียบร้อยทั้งหมด
โดยพบว่าบางเรื่องผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแต่บางเรื่องยังคงให้การปฏิเสธ
ฝากหางที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีต่อไป
ซึ่งพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลด้วย
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ชุดพิสูจน์หลักฐาน

ลงพื้นที่ไปยังสำนักสงฆ์เต่าดำสองจุด
ซึ่งเป็นจุดที่คณะของประหลัดอ้างว่าไปทำบุญนะฮะ
จุดแรกเนี่ยป่าเขาภูอยู่ที่หมู่แปดตำบลวังกระแจอำเภอไซโยก
ปลอกกระสุนปืนเก้ามม๒๕ปลอก
และปลอกกระสุนปืนจุดสี่ห้ามิลลิเมตรหกปลอก

แล้วก็ไปพบถุงพลาสติกขาวขุดมีกลิ่นคาวและคราบคล้ายคราบเลือด
ลักษณะฉีกขาดโยนทิ้งอยู่ด้วยหนึ่งถุง
จุดที่สองบริเวณสำนักสงฆ์เต่าดำป่าเขาพลู
ซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งแคมป์พักแรม
ไปพบชิ้นเนื้อซากสัตว์ป่าคล้ายลักษณะส่วนของกลาม

ขนสัตว์ป่าสีดำสามจุด
จากนี้ก็ยังพบเศษกระดูกเครื่องในสัตว์ป่า
มีเขียงมีพระมีหม้อมีน้ำผสมไขมัน
รวมทั้งกระป๋องเบียร์บริเวณครัวหลังที่ตั้งแคมป์ด้วย
ส่วนบริเวณที่ริมห้วยข้างแคมป์พบคราบ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐาน
เบื้องต้นจะรู้ผลในหนึ่งถึงสองสัปดาห์นะฮะ
ก่อนที่นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย

หลักฐานค่อนข้างจะมัดแน่นชัดเจน
อ้างว่าเข้าไปทำบุญแล้วไปซื้อซากหมีขอจากชาวบ้าน

โอ้โหครบถ้วนมากมายทีเดียวนะครับ